ปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาไปดูอูดกันหน่อยค่ะ
เกิดใหม่ในสวนสัตว์สหรัฐตอนนี้โอ้โหเป็นไอดอลเลยในโลกออนไลน์
ไหน นี่เหรอ ชมหน้าของเจ้าอเล็กซานเดอร์คาเมลตันค่ะ
อูดน้อยสายพันธุ์แบ็คเทรนด์หรือที่เรียกกันว่าอูดสองหนอก
สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ลินคอนพาร์คในนครชิคาโกของสหรัฐ
เกิดเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วมันก็กลายเป็นดาวดังดาวเด่นในโลกโซเชียล
เขาดังมากนะ กระยองกระแยงมากเลยอะ
มันน่ารักนะ ชื่อของมัน เออ ชื่ออะไรคะ?
ผู้ล่วงลับซึ่งเขาเป็นหนึ่งในคณะผู้ก่อการ
ของสหรัฐอเมริกาที่มีส่วนสำคัญในการก่อตั้งประเทศ
ใบหน้าของเขาก็อยู่ในธนบัตรสิบดอลลาร์ของสหรัฐไงนึกออกไหม

หลายคนก็เลยดังเรื่องของชื่อด้วยดังเรื่องของความน่ารักของเขาด้วยดูดิ

มีราชบุรีมีดิฉันเคยไป ใช่ดิฉันเคยไป